เรื่องของทรัพย์สินที่เวลาเราเอาทรัพย์สินไว้ในกระเป๋า

กระเป๋าถูกลื้อถูกค้นบ้างนะฮะ
ถูกตัดแม่กุญแจล็อกบ้าง
บางคนเขาก็เอากุญแจล็อกไว้แล้วก็จะเป็นรหัส
แต่ทีนี้คือตัดออกมันก็ไม่ต้องใช้รหัสแล้วเนี่ย

ทรัพย์สินในกระเป๋าหายไปบ้าง
ก็มีตามเจอบ้างไม่เจอบ้าง
พบว่าใครกระทำผิดบ้างหรือว่าไม่รู้บ้างนะครับ
แต่คราวนี้คนข่าวกลายเป็นข่าว
จุดใต้ตำต่อล้วงคองูเห่า
น้องภูริพัฒน์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเอง

เราเคยโปรยถึงน้องภูริพัฒน์บ่อยครั้ง
ภูริพัฒน์จะเป็นสายข่าวแบบโอ้โหเจาะลึกเจาะประเด็น

ทีนี้น้องเขาก็ไปปฏิบัติภารกิจกันที่สมุย
เพราะไปตามติดในคดีแก๊งอิสราเอล
ที่มีการฆ่ากันแทงกันนะฮะที่อิสราเอลที่สมุยเนี่ย

ก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
ปรากฏว่ากระเป๋าของคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ทรัพย์สินภายในกระเป๋าหายไป

ก็เดินทางด้วยเครื่องบินตามปกติแล้วครับแล้วก็โหลดกระเป๋าไว้ใต้ท้องเครื่อง
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงกรุงเทพ
ก็มารับกระเป๋าเปิดกระเป๋าดู
ของมันหายคุณเงินสด ห้าพัน บาทและสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงหายไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับ
หลังจากที่น้องเขาเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
กระเป๋าที่ฝากโหลดใต้ท้องเครื่องเนี่ย
มันมาช้ากว่าปกตินะน้องเขาก็เอกใจ
ทำไมช้าจังยืนรออยู่ตั้งหลายสิบนาทีแล้ว

ขณะที่ผู้โดยสารเที่ยวบินเดียวกันเนี่ย
ได้กระเป๋าไปครบหมดแล้วนะเหลือแต่ของเขา
เกินเวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะ

เกินคนอื่นอีกยืนรออย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ฮะเขาก็เลยไปสอบถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญไปรออยู่ในห้องห้องหนึ่ง

จากนั้นเจ้าหน้าที่ยกกระเป๋ามาให้
ขณะนั้นคุณภูริพัฒน์เองเริ่มสังหรณ์ใจ
เปิดกระเป๋าต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ลำเลียงสายผ่านนี่

ต้องมีพยานทำอะไรต้องมีหลักฐาน

พบว่ากระเป๋าของตัวเองถูกหรือถูกค้น

ฉันเก็บของไว้ในช่องไหนถูกไหม?
เฉพาะทรัพย์สินมีค่าเราจะใช้วิธีการจำเลยว่า
มันอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหาไม่เจอไง
คุณภูริพัฒน์บอกว่าเงินสดพับเก็บใส่ซองยัดไว้ด้านใน
ลักษณะถูกรื้อค้นจนยับ

แต่ไม่เห็นเงินของบริษัทที่เบิกสำรองข่าวไป

เขาบอกแบบนี้เป็นซองใสเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เงินส่วนตัวอีกจุดหนึ่ง
แล้วก็ใช้บินต่างเพราะว่าเวลาออกไปทำข่าว
จะมีบินโรงแรมบินค่ารถอะไรต่างเขาขั้นไว้
แล้วก็เอาเงินส่วนตัวของตัวเองใส่ไว้

อีกฝั่งหนึ่งเป็นเงินของสถานีไงคุณ
ใช่เวลาฉุกเฉินอะไรก็จะเอาตรงนี้จ่ายไป

กับเงินหายไปส่วนหนึ่งและไม่หายส่วนหนึ่ง

คือคนร้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะผมลักษณะค่อนข้างที่จะกลัว
ว่ามันจะนานเกินไปหรือเปล่า
ก็เลยรื้อไปได้แค่เงินของผมห้าพัน
ส่วนอีกสองพันเนี่ยเขาคงคิดว่าเออมันคงมีแค่นี้แหละ
ก็เลยเอาห้าพันก็เลยไม่เห็นเงินสองพันที่เหลือ

คือตรงที่เวลาเราเอากระเป๋าเข้าสแกนสนามบินใช่ไหมฮะ
เขาจะมีเขาจะมีตัวสติ๊กเกอร์เหนียวเนี่ย
เป็นโลโก้สนามบินเป็นแถบยาวติดให้

โดยเจ้าหน้าที่เขาอ้างว่ากระเป๋าไปผิดเทอร์มินอล
ผมก็สงสัยแล้วว่าไปผิดเทอร์มินอลได้ยังไง
ทั้งที่ผมโหลดมาสามใบกรุงเทพ
มากรุงเทพผมไม่ได้ไปต่อเครื่องที่ต่างประเทศ
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ รายงานเรื่อง
ของคนอื่นเหรอ เรื่องของตัวเองครับ โอ้ถูกล้วงคองูเห่าแบบนี้นะครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยได้
เราก็อยากรู้ความจริงนะฮะผู้สิทธิ์ข่าวโดนซะเองแบบนี้

ตำรวจภูทรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทันที

ภูมิกับการตำรวจภูทรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็สั่งชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เพื่อหาความกระจ่างชัดให้ได้โดยเร็วนะฮะ
โดยเฉพาะความผิดปกติของการลำเลียงสัมภาระ
ที่บอกว่าไปผิดเทอร์มินอลเนี่ย
แล้วก็ก่อนจะเชิญตัวเจ้าหน้าที่ขนส่งกระเป๋ามาสอบปากคำ
พร้อมประสานสายการบินเพื่อมารับผิดชอบ
โดยตำรวจได้สอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

พร้อมชี้แจงรายละเอียดให้พนักงานสอบสวน
แล้วก็ขอโทษต่อน้องภูริพัฒน์ของเรา
แต่ขอโทษก็ว่ากันไป

แต่ว่าเรื่องของทรัพย์สินที่มันหายไป

ใช่ฮะเรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
รอติดตามสำหรับคดีที่เกิดขึ้น
กับคนข่าวที่ตกเป็นข่าวซะเองนะครับ

เรื่องบางเรื่องเราคิดว่าไกลตัว

มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ก็ได้